เรื่องเมาไม่ขับนี่โอ้โหไม่รู้คุยกันมากี่ปี

รงค์กันตลอดนะครับมีให้เห็นตลอด
ใช่จนถึงขั้นที่เราไม่พูดว่าเมาไม่ขับแล้ว
เราพูดว่าดื่มไม่ขับแค่ดื่มก็ไม่ต้องขับแล้ว
ถูกต้องนะออกกฎหมายอะไรยังไงมันก็มีเกิดขึ้นจนได้

เมื่อคืนที่ชัยภูมินะครับรถกระบะคันหนึ่งไปชนจักรยานยนต์
ของนักศึกษาพยาบาลเขามากันสามคนจะกลับหอพัก
เสียชีวิตไปหนึ่งศพนะฮะสาหัสอีกหนึ่งนะครับแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งนะครับ
ตีหนึ่งนะครับคืนที่ผ่านมาท้องที่สพเมืองชายภูมินะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าร้านอโอชาถนนสายบ้านห้วยชันบ้านห้วยต้อน
กับกระบะเชฟโลเล็ตสีดำนะครับพังยับเยินทั้งสองคันครับทุกผู้ชมครับ
ชนกันในครั้งนี้นะฮะที่ฝ่ายกระบะเมาแล้วขับเนี่ย
ไปชนเขาเนี่ยทำให้นางสาวพัทราพรแปงแก้ว อายุสิบเก้าปี
เป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ปีสองของมหาวิทยาลัยรัชพัฒน์ชายภูมิ
คนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตนะครับ เพื่อนอีกสองคนที่มาด้วยกันเนี่ย
มีคนนั่งซ้อนนางสาวพนมพรจูมแพงอายุยี่สิบสามบาดเจ็บสาหัส
นางสาวเปรมวดีเปรรินอายุสิบเก้านี่ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล คนขับกระบะชื่อนายบุญเพ็งชัยยะปะปัง
อายุหกสิบสามปีนะครับ ตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ย
โอ้โหเมา เมาอยู่ในรถพยายามจะขึ้นรถเพื่อจะหลบหนีด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวระหว่างที่เจ้าหน้าที่เดินไปเนี่ยนะครับ
เพื่อจะไปควบคุมตัวนายบุญเพ็งคนขับกระบะชกตำรวจนะฮะ
นี่คือตำรวจที่ถูกชกใส่นะครับร้อยตำรวจเอกยงยุทธ์เลิศสุคล
รองสารวัตรสอบสวนนะครับ ไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ชกใส่ไปสองครั้งเพราะไม่พอใจที่ตำรวจไปซักถามในที่เกิดเหตุ
แล้วตัวเองจะขึ้นรถจะขับหลบหนีเจ้าหน้าที่คุมตัวไปที่โรงพักนะครับ
วัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
จากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
กลุ่มของ น้องนักศึกษาพยาบาลที่มาด้วยกันสามคนขี่จักรยานยนต์มาตามถนนสายบ้านห้วยชันฮะ
มุ่งหน้าเข้าบ้านห้วยต้อนเป็นถนนสองเลนสวนเพื่อจะกลับหอพัก
นางสาวพนมพรตอนนั้นนั่งอยู่ตรงกลางนะครับนางสาวเปรมวดีเนี่ยนั่งซ้อนคนที่สาม
แล้วก็มีน้อง พัทราพรเป็นคนขี่มาถึงจุดเกิดเหตุหน้าร้านอโอชานะครับ
อยู่อยู่นายบุญเพ็งที่เมาอยู่แล้วนะครับขับกระบะสวนมาฝั่งตรงข้ามขับแบบสายไปสายมา
แล้วรถกระบะของนายบุญเพ็งล้ำเข้ามาในเลนของรถจักรยานยนต์
ค่ะทางฝั่งจักรยานยนต์เขาก็หักหลบแล้วนะ เพื่อจะเบี่ยงหลบนะครับ
นายบุญเพ็งเนี่ยจังหวะที่เขาเบี่ยงหลบไปแล้วยังหักพวงมาลัยกลับมาอีก
อืม แล้วก็กลายเป็นว่าก็ไปชนเขาอย่างจังฮะค่ะ
พนักงานสอบสวนสพเมืองชายภูมินำตัวนายบุญเพ็งคนขับกระบะไปสอบปากคำเพิ่มนะคะ
ก็ไปยกมือไหว้ขอโทษร้อยตำรวจเอกยงยุทธ์นะคะ
บอกว่าเข้าใจผิดคิดว่าจะโดนทำร้าย
ก็เลยชกเข้าหน้าไปสองรอบเนี่ยก็ยกมือไหว้ครับ
บุญเพ็งยอมรับว่าวันเกิดเหตุขับรถกลับจากทุ่งนานแล้วแวะดื่มเหล้ากับเพื่อน
ก่อนจะขับรถกลับบ้านไปถึงจุดเกิดเหตุมีการก่อสร้างขยายถนน
ช่องทางจราจรเลยแคบถนนมืดด้วยอ้างว่ามองไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นรถจักรยานยนต์ผู้ก่อเหตุก็ยกมือไหว้ขอโทษนะคะ
วันวันนั้นเมาไหมครับวันนั้นเมาไหม

เมาอยู่ครับผมก็นึกว่าเพิ่นที่มาตีผม
เขาก็เลยตีเพื่อนก็เลย ก็เลย
เลยชกชกไปกี่ทีครับจำได้ไหม
ชกเข้าไปกี่ทีสองทีสองที

นายบุญเพ็งก็โดนแจ้งข้อหาขับรถประมาทขณะเมาสุรา
ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
ร้อยตำรวจเอกยงยุทธ์ที่ถูกชกหน้า
ก็บอกว่าก็จะเอาเรื่องกับนายบุญเพ็งนะคะจะดำเนินคดีด้วยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าอาการของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
นางสาวพนมพรคนนี้นั่งกลางนะคะเจ็บหนักค่ะเจ็บสาหัสเลย
นางสาวเปรมวดีนั่งซ้อนท้ายเป็นคนที่สามเจ็บเล็กน้อย
ครอบครัวรับกลับไปพักฟื้นที่บ้านแล้วนะคะอยู่ในอำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ระบมตามตัวฟกช้ำตามร่างกายอะค่ะนางสาวเปรมวดีที่เจ็บเล็กน้อย
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าหลังเลิกเรียนชวนกันขี่รถจักรยานยนต์ไปกินข้าว
กำลังจะกลับหอพักไปถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะสวนทางมาในเลนของเขานะคะ
แล้วก็ถูกชนแล้วเขาก็หมดสติไปเลย ส่วนครอบครัวของน้องพัทราพรนะคะ ครับ
ผู้เสียชีวิตทางครอบครัวก็รับศพลูกสาว
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะคะในอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
คุณแม่ก็นำชุดนักศึกษาพยาบาลนำเสื้อผ้าของลูกสาวมาไว้ที่โรงศพ
คุณแม่บอกว่ามีลูกสาวสองคนนะคะลูกสาวที่เสียชีวิตเนี่ย
เป็นลูกสาวคนโตเป็นเด็กดีมากตั้งใจเรียน
ไฟฝันอยากเป็นพยาบาลมาตั้งแต่เด็กพอเรียนจบมัธยม
ก็ตั้งใจสอบจนติดคณะจนติดคณะพยาบาลวันเกิดเหตุแม่บอกว่า
ก็ไปไหว้พระที่จังหวัดพระนครศรียุธยาระหว่างทางลูกสาวยังโทรศัพท์มา
บอกให้แม่เดินทางปลอดภัยเลยก็บอกรักกันบอกรักแม่นะ
คิดถึงแม่นะผ่านไปแป๊บเดียวค่ะไม่กี่ชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยโทรไปแจ้งข่าวร้าย
บอกลูกสาวถูกรถชนก็รีบกลับนะคะ
บอกทำใจไม่ได้จริงลูกสาวคนนี้เป็นความหวังของครอบครัว
แล้วก็ลูกอยากเป็นพยาบาลเพราะอยากดูแลพ่อค่ะ
คือพ่อเนี่ยป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองด้วย
และความฝันของเขาคือเขาอยากเป็นพยาบาลตามที่เขาใฝ่ฝันอยากเป็นพยาบาล
แลคนป่วยอยากดูแลคนเจ็บ และอยากดูแลคุณพ่อของเขาซึ่งพ่อของเขาก็ป่วย เป็นเส้นเลือดสมอง
แม่หนูตั้งใจเรียนหนูอยู่บ้านหนูไม่ได้กลับ
หนูก็จะดูแลอ่านหนังสือทำการบ้านหนูจะไม่ไปไหน
ก็ยอมรับว่าเป็นลูกที่เชื่อฟังแม่
อยู่ในกรอบอยู่ในโอวาสของแม่ตลอดเวลาอย่างนี้ค่ะ
คือเป็นหัวแก้วหัวแหวน มากมาก
บอกว่าเรื่องของคดีความก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ส่วนคนขับรถที่มาชนเนี่ยค่ะเขาบอกว่าอยากจะไปกราบขอขมาศพ
แม่บอกว่ายังไม่พร้อมให้มากราบขอขมาศพนะคะ
ซึ่งจะมีการชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่สองสิงหาคมนี้ค่ะ ครับ